มาดูเหตุที่เกิดขึ้นกลางแยกที่ลบบุรีกันบ้างฮะ
เหตุนี้ทั้งผู้ประสบเหตุเองและคนที่อยู่ใกล้กับเหตุการณ์
รวมถึงคนที่ติดตามข่าวด้วยถามว่ารอดตายมาได้ยังไง
เพราะรถเก๋งคันหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่อยู่มันเกิดระเบิดขึ้นมานะครับ
และปรากฏว่าโอ้โหหลังคาปลิวหลุดจากรถเก๋งไปเลย
กระเด็นไปห้าสิบเมตรคุณประตูทั้งสี่ข้างเนี่ยกระเด็นออกมาแบบนี้เลย ค่ะโอ้ย
แต่คนขับรถรอด ปาฏิหาริย์ เขาบอกไม่มีแม้รอยถลอกเลย รอดอะ เออ

เพิ่งเกิดเหตุระเบิดจนหลังคาเปิดนะฮะ
ประตูรถหลุดกระเด็นไปไกลนะฮะเขาบอกหลังคาเนี่ยโอ้โหกระเด็นไปนู่นห้าสิบเมตร

แล้วก็ตอนนั้นนะตอนที่เสียงระเบิดดังลั่นเลยนะ
รถที่จอดอยู่ข้างเคียงหรือว่าประชาชนอยู่แถวนั้น

แล้วก็คนขับก็คือนายสมเดชโพแตงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ถูกเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้ว

มีแค่รอยไฟไหม้เสื้อผ้าเท่านั้นเอง

ส่วนเนื้อตัวนะคุณไม่มีร่องรอยอะไรเลย
คือเอาเอาที่เป็นเนี่ยคืออาการหูอื้อจากแรงระเบิดแบบ

ตอนระเบิดมันดังสนั่นหวั่นไหวเลย

แต่เชื่อไหมว่าคนขับรอดชีวิตนะครับ
นี่ฮะคนขับเขาก็เปิดเผยออกมานะ
ว่าน่าจะเป็นปฏิหารจากรูปภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก้มกราบหลวงพ่อเกษมที่คนขับติดบูชาไว้ในรถ
ทำให้รอดตายได้อย่างปฏิหารนะครับ
เพราะว่าคนขับเองไม่เป็นแม้แต่แผลถลอกใดตามร่างกายเลย
แม้ว่าเสื้อผ้าจะไหม้ผมเผ่านะคุณไหม้เกรียมไปหมดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณห้าแยกสะพานสามสิบสามอำเภอเมืองลบบุรีนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์รถใกล้เคียงกระเจิงเลยนะฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่ารถคันดังกล่าวเติมเชื้อเพลิงสองระบบ
ซึ่งอาจจะเกิดจากสายของแก๊สที่ชำรุดหรือการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐาน
ก็ต้องรอการพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งนะครับ
ส่วน คนขับโอ้โหโชคดีมากปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ
ค่ะ แหมข่าวไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเขามีของดีอะไร